จังหวะที่ยิงประตูได้ครับจังหวะนั้น
อยากจะให้เล่าให้แฟนๆคุณผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยครับ

สุดท้ายโดยเฉพาะสองนัดต่อไปที่เราจะต้องไปเยือนทั้งสองเกมเลยครับ
มองเกมต่อเกมครับ ก็พยายามไปเยือนก็ไม่เสียประตูครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ขอให้มุ่งมั่น